สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันจันทร์อย่างนี้ ทำไม ครับ ถูก เป็นพระเอกอย่างเงี้ยเหรอ

โอเคโอเค อะไรเอาสิของคุณไง
ลืม เริ่มเริ่มได้แล้ว
เอาไปข่าวแรกนะครับข่าวแรกวันนี้นะฮะ

เปิดศึกตีกันกลางโรงพยาบาลอีกแล้ว

แต่นี่โรงพยาบาลมันจากวัดก็ตีกันแล้วเนาะนี่ไป
พยาบาล อย่างอย่างวัดเนี่ยยังเออแบบยัง

แต่โรงพยาบาลนี่มันก็ไม่ควรนะฮะ

ฉุกเฉินโรงพยาบาลประทวยเออประทาย
ที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยเหตุการณ์นั้นเกิดเมื่อเวลาประมาณตี

หลังจากที่ได้มีการจัดงานคอนเสิร์ตนะครับ
วันไหลประทายบริเวณลานกิจกรรม
ตรงข้ามไฟฟ้าอำเภอประทายนะครับ
ก็หลังจบคอนเสิร์ตนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ที่อยู่ในการมืนเมาจากฤทธิสุรานะครับ

จนกระทั่งถูกส่งเข้าไป รับรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลประทาย
หลังจากนั้นคู่กรณีนะครับที่เรียกว่าอารมณ์นั้นยังค้างอยู่ครับ
ก็ได้ยกพวกตามไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
ไปชกต่อยกันตีกันลองดูหน่อยฮะนี่
เป็นเรื่องเป็นราว เพลงพลังโพงเพลงกันเลยแหละ

ทั้งทหารทั้งตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุนะครับ

โดยที่ทางโรงพยาบาลนั้นเข้าแจ้งความดำเนินคดี
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหมดแล้วด้วยนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปเนี่ยนะฮะ

โถเอาจริงนะโรงพยาบาลก็มีน้อยอยู่แล้วเนอะ

จริงแค่นี้โรงพยาบาลมันก็ไม่พอที่จะรักษาคนอยู่แล้ว
เออเนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย

เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือมันมีเรื่องกันก่อนแล้ว

พอมีคนเจ็บเนี่ยเขาก็ต้องพามาส่งโรงพยาบาล

พวกกลุ่มเพื่อนของคนป่วยที่มาส่งโรงพยาบาล

มันก็เป็นโอกาสของอีกวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ที่ต้องบุกมาเพื่อมาเก็บมาเช็คบิน
มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันมีมาตั้งนานแล้ว

เราก็เห็นข่าวพวกนี้เกิดขึ้นกันเยอะพอสมควรเนอะ

ครับ ไปอีกหนึ่งข่าวด้วยกันนะฮะ
รองโฆษกตำรวจแจงกรณีสาวโวยตำรวจนำรถของกลางไปใช้

ได้โพสต์เล่าเรื่องราวว่ารถเก่งของตนเองถูกยึดไว้เป็นของกลาง
ในคดีที่สพท่าหินจังหวัดรบบุรี
ซึ่งตนได้ไปตรวจสอบอยู่บ่อยครั้งก็คือเอาง่ายแหละรถก็อยู่ที่โรงพัก
เขาก็ไปดูว่ารถเขายังอยู่สภาพดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ในที่สุดเขาไปเจอไปดูอีกครั้งล่าสุดเนี่ยกลับไม่เจอรถตัวเอง
และเมื่อเดินทางมาตรวจสอบที่สถานีตำรวจอีกครั้งพบว่ารถของตนที่ถูกยึดไว้
มีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ของบุคคล อื่น อยู่ในรถ
เอาง่ายมีคนเอารถของเขาไปใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งมีรายงานจากสพท่าหินว่า รถยนต์เก๋งคันดังกล่าวเนี่ย
ถูกตรวจยึดเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นของการในการดำเนินคดี
กับผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด
โดยอยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนรวบรวมกำลังพยานหลักฐาน
แล้วก็เพื่อยื่นฟ้องขั้นศาลตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปเนี่ย
ซึ่งตามกฎหมายจริงก็ต้องเอารถคันนี้ไว้ที่สอนอ

ภายในสถานีตำรวจหรือที่สอนอที่ที่ที่ที่ที่รับรับเหตุเนี่ย พร้อมกันนี้นะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรีเนี่ยได้สั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว
โดยต้องรายงานผลการตรวจสอบภายในสามวันเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ขณะที่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าหินเนี่ยได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนนะฮะ
สอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วโดยคณะกรรมการก็ทำการตรวจสอบด้วยความรวดเร็วแล้วก็โปร่งใสให้เกิดความ
มันจะต้องจอดอยู่เฉยมันไม่มีสิทธิ์ที่ใครเอาไปใช้ได้
ซึ่งผลการตรวจสอบนะฮะพบว่ามีข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการทางอาญา
แล้วก็วินัยอย่างเด็ดขาดจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เนี่ยเอาจริงว่ายังไม่พบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ย หนึ่งเขาบอกว่ามันไม่เสื่อมสภาพ หรือเกิดความเสียหายแต่อย่างใดอันนี้ก็บางคนก็ชาวเน็ตเขาก็เลยบอกมันคนละกรณีหรือเปล่า
เสื่อมสภาพกับไม่พบความเสียหายแต่อย่างใดตอนนี้ที่เขาโวยคือเจ้าของรถที่เขาเอารถมาจอดไว้เนี่ย

หรือแบบว่าไม่ควรจะมีคนเอาของเขาไปใช้
แต่ปรากฏว่ามีเสื้อผ้ามีของใช้เอาไปไว้บนรถ

เอ้าคุณดูให้ตรงจุดตรงประเด็นหน่อย
ไม่ได้ไปดูว่าสภาพล้อแตกหรือเปล่ายางแตกหรือเปล่าไม่ใช่

หรือแบบว่ารถไปชนมาไปเฉียวมาไม่ใช่
ประเด็นคือเอาของเขาเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนการทางกฎหมาย
เอาของเขาไปขับได้ยังไง

คือมันก็แปลกที่สพมันก็จะมีใครเอาไป
คือสารก็ยังกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ใช่ไหมพี่
รถมันจะต้องจอดอยู่เฉยไม่ควรจะมีใครไปแตะต้อง

เอาล่ะถ้าสมมุติมันมีความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ก็เขาบอกการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่ารถเก๋งคันดังเก่า
ไม่เกิดความเสื่อมสภาพอะไรอย่างนี้

สองไม่ได้เกิดความเสียหายแต่อย่างใด

เอารถของเขาไปใช้ทำไม

ต่อไปนี้คือใครก็สามารถไปเอารถใครขับก็ได้

มีคนเอาไปใช้แต่ไม่พังไม่ชน
เสื่อมสภาพไม่เสียหายแต่อย่างใด
กุญแจมันก็ต้องอยู่ที่สถานีใช่ป่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยนี่คือคณะกรรมการสรุปเบื้องต้นนะฮะ

กุญแจ เนี่ยเขา จะต้องคน ที่รู้เท่านั้นน่ะนะต่างคำต่างวาระ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุนะพี่ว่ามีเสื้อผ้า

มีเครื่องแต่งกายของบุคคลอื่นอยู่ภายในรถ
หรือตำรวจเขาค้นไปค้นมาแล้วเขาลืมของไว้หรือเปล่า
เป็นไปได้ไหม มันมีจะมีอาหารอะไรอยู่ข้างในรถ

ก็เสื้อธรรมดายีนเยินประมาณเออก็ดี

รถเนี่ยเหมือนกับไปล้างมาให้ด้วย

เติมยางลมด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ
เอาละค่ะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากเลยสำหรับโพสต์รูปอันนี้นะคะ
ซึ่งแบบว่าดูมันช่างจะอุกอาจเกินเหตุมากเลยทีเดียว

ก็รับจ้างนวดใช่ไหม ถอดเสื้อแก้ผ้า นี่นี่นี่

มีเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงคืออะไรอะ

นี่ในเฟซบุ๊คอันนี้เนี่ยนะสำนักข่าวเจริญ พวงแชร์ภาพชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
โพสต์รูปตัวเองเนี่ยถอดเสื้อแล้วก็แบบมีลักษณะวาบวิวเอามือล้วงเข้าไปถึงในเป้ากางเกงขนาดนั้น

นะฮะ นวดพระสงฆ์ด้วย

แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ด้วย
แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้เลยมันก็ต้องเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะนะ

คือข้างบนเขาขีดค่าไว้นะเห็นไหมเขาพยายามจะ เห็นไหม ขีดทำไมอย่างนั้น สวัสดีครับ ผมชื่อ

เมษายนก็มีลักษณะของการสัมภาษณ์นายไตรลง
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเจ้าของโพสต์นี่นะ
เขาได้เผยถึงกระแสดังกล่าวว่า

แล้วก็มีอาชีพรับนวดนอกสถานที่จริง
เนื่องจากนี่นะคะไม่ได้มีร้าน
นั้นการนวดของตนเนี่ยก็เป็นนวดแบบแผนโบราณแผนไทยนี่แหละนะ
นวดน้ำมันเพื่อจะผ่อนคลาย
แล้วก็รับจ้างทั่วไปนวดพระสงฆ์ด้วย

ถ้าสมมุติตาม ผู้ชายกับผู้ชาย พระท่านเมื่อย

นายคนนี้ก็บอกว่าเป็นการนวดแบบปกตินะไม่ได้
การแอบแฝงอะไรทั้งสิ้น ที่ผ่านมาก็มีลูกค้าอย่างเช่นพระเพลนี่ก็เรียกให้ไปนวดนะก็ไม่ได้ถอดสบงด้วยนะเวลาพระนวดเนี่ย
ก็อยู่ในสบงแล้วเขาก็ไปนวด ก็คือนวดปกติ

ก็ตัวเองเนี่ยนวดมาอย่างนี้ตั้งปีนึงแล้วนะ

มันไม่ควร เออก็เอามือล้วงเข้าไปแล้ว

เขาบอกจริงๆเนี่ยเขาทำมาเนี่ยนะเริ่มรับรับงานอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้เป็นอาชีพหลักนะเขาเป็นเพียงแค่แบบอดิเรกแต่ว่าอดิเรกมาหนึ่งปีแล้วด้วยนะยืนยันว่านวดอย่างเดียวจริงๆไม่ได้ว่ามีเรื่องราวอื่นๆนะไอ้ที่โพสต์ภาพรูปแบบนี้อาจจะเป็นเพราะรูปดูว่าวิวใช่ไหมเขาบอกอย่างนี้นะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ถูก เวิพากษ์วิจารณ์ ข้าใจ ว่าเออมันเป็นทางลบไปเอาใครๆเห็นมันก็ต้องเป็นทางลบละคุณ ตีเอ้ย ดังนั้นเนี่ยการโพสต์รูปเนี่ยมันก็อันตรายพอสมควรก็จะทำให้แบบว่า ฮะ
แต่เขาบอกบอกว่าเนี่ยสังคมก็น่าจะเปิดกว้างนะ เอ้า เปิดกว้างได้ยังไง ล่ะ เปิดกว้าง เปิด กว้างว่าอะไรล่ะ เขาบอกการเป็นเกย์เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบ ว่า เลวอะเลเละเทะอนุเละเทะไปไหนแล้วกันเนี่ยเขาบอกว่าการเป็นเกย์ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้าย คุณเข้าใจไหมแต่แบบว่า เออหรือว่าเป็นเรื่องที่อนาจารแอบแฝงในเรื่องของการแบบว่าอาชีพนวดเสมอไปนะแต่ว่าคุณคะเขาบอกอย่างนี้การนวดเขาเนี่ยมีครู ไม่ ผิด ก็ใช่
เนี่ยโอ้โหมันระยำตำบอลจริงนะดูดีดิ จริงไหมล่ะล้วงอย่างนั้นอะ
ถอดเสื้อนี่ก็แย่แล้วนี่จะเอามือล้วงเข้าไปแบบว่าส่อแบบว่าเซ็กส์มากๆเลย
ฉันไม่ผิดฉันนวดได้อย่างนี้ฉันรับมานวดได้อยู่แล้ว
ไปวีวีคลับได้นึกออกป่ะ ชะกัน ไม่ใช่วีคลับเขาเรียกอะไร ชะกัน
ทำไมรู้ดีได้ ทำไมรู้ดี รู้
ฉะกันก็คือชะกันหมายถึงหนุ่มชะกัน

เพื่อนพี่มานะเออ เอาพัก
กันก่อนพักกันก่อนช่วงหน้า
สาวน้ำตาแตกเจอพนักงาน

คอร์สทำหน้า คอร์สทำหน้า
ด่าสุดฤทธิ์กินข้าวหรือกินยากคะ
คบแฟนเป็นแมงดาเนี่ยเออเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
อะ
อยนางลมตาเด็กสมบูรณ์
ผู้หญิงสวยบนโลกความจริงได้แชร์เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเล่าว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็เดินซื้อของอยู่ในห้างแห่งหนึ่ง
ย่านปิ่นเก้าได้มีพนักงานของคลินิกเสริมสวยเนี่ย
ก็เหมือนมาเรียกตัวเองเนี่ยเข้าไปคุยเจ้าตัวก็ พยายาม พยายามปฏิเสธแล้วนะก็คือมาขาย
แต่พนักงานก็บอกว่าให้ไปคุยกันก่อนจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะฮะ
ก่อนจะมีพนักงานผู้ชายเนี่ยมาขายคอร์สจากราคาเต็มเนี่ยสองหมื่นห้าพันบาท โดยให้มัดจำไว้ประมาณสักร้อยสองร้อยบาทนะ
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บจะเปิดก็เปิดคือเอาง่ายเหมือนแบบมันจะเปิด
มีมัดจำร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยก่อนซึ่งเธอคิดว่าเออยังไงก็ไม่ได้ทำอยู่แล้ว
อุ้ย ก็เหมือนกับแอบกัดแล้วเนาะยี่สิบสี่ ทำไมรูขุมขนกว้างขนาดนี้ทำ
ไม่ทำหรือยังไงปล่อยไว้จะยิ่งแย่นะนางก็อุ๊ยตกใจดอกแรก
ทำไมอยู่ดีแบบว่าเนาะเรียกกูมาด่าหรือจะเรียกมาขายคอร์สเนี่ย ซึ่งหญิงสาวก็ได้อธิบายต่อว่าตนเองไม่ได้สนใจจะทำ เออเออ
เพราะว่าเอาจริงว่าทุกวันนี้นะถ้าสมมุติเอาเงินไปทำหน้าอยู่ภาระค่าใช้จ่ายมันก็สูงอยู่แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาทำหน้า
แล้วก็พยายามย้ำว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้จะมีเงินมีทองก็ไม่ได้จะมีเงินทุกวันนี้ภาระก็เยอะ
อุตส่าห์ไปอธิบายให้เขาฟังด้วยนะนะก็บอกว่าแฟนเป็นคนเก็บเงินทั้งหมด
ก่อนจะเจอพนักงานหญิงคนดังกล่าวพูดใส่ว่ากินข้าวหรือกินย่าคะ
คือเอาเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือบอกว่าที่ไม่ได้ทำคอร์สเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้มีเงิน
เพราะว่าเงินเนี่ยแฟนตัวเองเนี่ยเป็นคนเก็บเงินทั้งหมด

พนักงานก็เลยบอกว่ากินข้าวหรือกินย่าคะมีเงินเอาเงินไปให้ผู้ชายเก็บหมด
เนี่ยมันไม่ให้ทำหรอกถ้าทำแล้วเธอสวยขึ้นมันกลัวเธอจะไปกินกับผู้ชายคนอื่น
แล้วตัวเงินตัวทองจะไม่อยู่กับมันฮะนี่คือขายค้อยวิธีการขายค้อยแบบใหม่ค่ะ

สมมุติวันนี้ฉันเป็นเจ้าของคลินิกกัญชัยมาทำหน้าหน่อยอายุป่านนี้แล้วเธอเริ่มแก่แล้ว
ไอ้รูขุมขนมันกว้างแล้วเกินนี่
เหรอมันไม่กว้างมันหนาขึ้นเยอะแล้วหน้าเธอมันหนาขึ้นเยอะแล้วแล้วมันด้านไงเธอทุกวันนี้มันด้านขึ้น
เธอก็ตอบว่าเงินอยู่ที่แฟนเธอหมดโง่ทำไมเงินเอาไปให้ผู้หญิงก็เก็บหมด
อีกหน่อยถ้าเธอหล่อขึ้นผู้หญิงก็จะไม่มีผัวใหม่
อย่างนี้ นี่คือวิธีการขายคอร์สแบบใหม่
อย่างนี้ไงคำพูดดังกล่าวเนี่ยคุณเชื่อไหม
จากโอเคแหละกำลังเดินช้อปปิ้งชิวแถวปิ่นเก้าอยู่น้ำตาตกเลย
น้ำตาตกเลยจริงแต่พนักงานคนเดิมก็ยังไม่หยุดนะ
เริ่มสอบถามถึงเรื่องส่วนตัวอีกแล้วก็ยังด่าแฟนของผู้หญิงว่า
เนี่ยไปเอาเงินให้เขาเก็บหมดเนี่ย

ขอบคุณสำหรับข้อมูลเป็นประโยชน์ขออภัยอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิด
อันนี้คือศูนย์การค้าส่งกลับมาโดยเราไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะฮะ
และได้ดำเนินการยกเลิกสัญญาร้านค้ากับเจ้าของบูธอีกทั้ง
ร้านค้าได้ดำเนินการสูงสุดกับพนักงานไปแล้ว
แล้วก็ทางศูนย์เขาก็ไม่ได้บอกเนาะที่จริงมันมีแต่เขาก็ปิดไปนะ
ว่าก็เหมือนกับขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มันก็เหมือนกับข่าวเมื่อวานพี่หนุ่มได้ดูไหม
ที่แบบว่าเก็บศพอะเก็บศพแบบว่าทำเก็บศพไป

เก็บไปเก็บไปเอ๊ะก็ไปเก็บศพผู้หญิงคนหนึ่ง

เป็นเมียเก่าตัวเอง

เมียเก่าตัวเองไปมีแฟนเด็ก
โดนแฟนใหม่อะฆ่า

แทงจนตายเลยอะชีวิต
มาดูเรื่องนี้ดีกว่า

เป็นวินาทีที่น่าสลดมากเลยทีเดียว

รันเวย์แฟชั่นโชว์เลยทีเดียวนะฮะ

ปี สองพันสิบเก้า อันนี้แหละค่ะ

ก็อายุเพียงแค่ยี่สิบหกปี
เขาก็หันกลับลองไปดูภาพเนี่ย

แล้วก็ตามมาด้วยนี่แบบคนนี้แหละ คนนี้นะ เนี่ยกำลังเดินกลับ

อันนี้เขาเดินไปอยู่นะไม่มีอะไรนะอันนี้ยังไม่มีอะไรนะ
ยังยัง สุดรันเวย์ เนี่ย เดินกลับมาแล้วนี่เดินกลับมา
ก็หันกลับมานี่เริ่มหันกลับมานะฮะ

แล้วมันสะดุดกับเชือกรองเท้าอะนะคะแล้วก็ล้มลงไปเลย
อ๋อมันเป็นแบบแฟชั่นที่แบบยงยางเนอะระยงระยาง
ไม่หรอกเขาก็เออก็คงทำเซอร์อะไรอย่างนี้แหละ

เหมือนกับเหมือนขาเขาเป๋อะพี่

ผลปรากฏว่าก็ล้มอยู่อย่างนั้นนานทุกคนก็นึกว่าเป็นการแสดงใช่ป่ะ

มันไม่ใช่จ้ะพอดีมันมีพวกหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ชีพเนี่ยนะ

เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเนี่ยนะฮะก็ ผลปรากฏว่ามาทราบทีหลังไม่สามารถที่จะแบบว่ายื้อชีวิตเอาไว้ได้นะฮะ
ในแบบของเขาเนี่ยนะคะก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะโดยการที่ล้มลงไปบนรันเวย์นี้เลยทีเดียวนะคะ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแต่ว่า สาเหตุอะไรนี้ก็ไม่แน่ใจนะก็ไม่ทราบ
ทาเรสป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีการบอกกล่าวนะฮะแล้วทำไมมันจะถึงเกิดขั้นรุนแรงที่จะต้องเสียชีวิตได้
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหัวใจวายไหมหรือว่าความดันเส้นโลหิตอาจจะแตกได้มีสิทธิ์ไหม
แต่เขาก็ผอมมากเลยแต่ก็ไม่แน่นะคนผอมก็มีสิทธิ์เป็นความดันได้ใช่ป่ะ
อาจจะแบบว่าเลือดแตกทันที
คนเรามัน แต่อายุยี่สิบหกเองนะ น่ากลัวมากเลยนะ โอ้
พี่เพื่อนดาด้าหนักกว่าอีกเห็นไหมเพื่อนดาด้าแบบว่าเช้ามาแบบทุกอย่างปกติยังคุยโทรศัพท์
เช้ามาเส้นเลือดมันสมองก็แตกแป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้มันแตกได้ง่ายมากเลย ใช่ก็นี่ไง
ก็ต้องควบคุมดีก็ต้องทำสามอย่าง
อย่างก็คือกินอาหารแบบว่ากินอาหารอย่างมีสติออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้พี่
อย่างแรกเขาบอกสำคัญที่สุดให้ออกกำลังกายให้ตายอาหารน่ะเนาะอย่างกินไปมัน
มันกินไปทุกวันนี้ทุกคนคนเราเห็นไหมมันตายง่ายกันจริงนะเดี๋ยวนี้
ก็กินผักกินอะไรให้มันเยอะขึ้น

ไม่แต่มันก็ไม่เป็นไขมันไงเธอเข้าใจคำนี้ไหมล่ะ
ที่มันเป็นแบบเพะไปเนี่ยเพราะว่าไขมันไปอุดตัน

แล้วก็การออกกำลังกายมันก็จะช่วยทำให้แบบว่าไขมันไม่ไปเกาะ

เอ๊ะทำไมเธอพูดอย่างนั้น

เหมือนพี่ม้าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเออดิฉันเป็นไม่เป็น
หมายผมว่ากินอาหารอย่างที่บอกใช่ ไหม ใช่ ใช่ใช่ อืม

ดิฉันเคยไปอัลตราซาวด์ ใจเธอคิดอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ ไม่ใจ
เมื่อกี้จิตใจที่เธอถามออกมาเธอคิดอะไรอยู่

ว่าการคิดถ้าคิดลบล่ะ

เราไปทำอัลต้าซาวน์นะที่บริเวณหัวใจ

พอหมอดูบอกว่าโอ้โหหัวใจเต้นเหมือนคนอายุเยอะ
สิบหก โอ้โห เนี่ยแสดงว่า ยี่สิบเจ็ดก็น่าจะหยุดแล้วล่ะอย่างเงี้ยเหรอ

สมองแตกเป๊ะไม่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหมอบอกว่า ดูรู้เลยนะว่าเป็นคนที่แบบว่าออกกำลังกาย
เพราะหมอเองหมอหมอยังทำไม่ได้เลยพอเสร็จแล้วพออัลตราสาวหัวใจเสร็จใช่ไหม
ดูลักษณะของการเต้นเสร็จเขาก็อัลตราซาวแถวนี้ใช่ไหม
เพื่อจะให้ดูว่าเส้นที่มันวิ่งโฟลขึ้นไปบนสมองเนี่ยมันเป็นยังไง
นางพยาบาลก็อัลต้าบอกโอ้โหทำไมเส้นแบบโฟล์มาก
ก็คือไม่มีไขมันเกาะติดเลย เธอเชื่อไหมว่าเรานะ แต่นางได้หกสิบห้าแล้วนะ
มีความแบบเราแบบขอบพระคุณมากเลยที่แบบว่า
นี่คืออนิสงฆ์ของการที่เรามีวินัยกับตัวเอง
เธอเข้าใจไหมเรื่องของการกินเรื่องของการออกกำลังกายพักผ่อนที่เพียงพอ
นี่คืออันนี้ส่งมากแล้วบอกขอบคุณที่เราเป็นแบบนี้

อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคนเราเมื่อก่อนเราท่องตั้งแต่เป็นเด็กใช่ไหม
ว่าหมอเขาสรุปออกมาแล้วว่าทุกวันนี้
จริงแล้วคนเรามันจะนอนหกถึงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงใช่ไหม
แต่อย่าเกินแปดนะเขาบอกมนุษย์เราทุกวันนี้นอนกันอะ
บางทีไม่ถึงห้าชั่วโมงด้วย คนคนเราอะมันนอนน้อยไปจริงๆนะ น้อยไป
แต่ต้องให้ดีฟนะ ต้องดีฟเลยนะ หกเจ็ดชั่วโมง
ต้องแบบว่าอย่าแบบลึกไปเลยนะอืมจะโอเคก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับหนุ่มเอวพลิ้ว
ทำไมอะ โชว์เต้นงัดทั้งงัดไปดูคลิปหน่อยครับ
อ้าว

โอ้โอ้
อาชังอาชังอาชังอาชังอาชังอาชังอาชัง
หรือนางสนุกนางสนุกเหรอหน้าตาดีด้วยนะ เออ เออนี่ นี่ นี่ คือในคลิปนี่จะเห็นนาง สาวมาก เลยอะ

รู้เลยอะ เก่งนะยะ เออเออนางว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ แต่แต่ดูแล้วนางน่า

นั่นนะ นี่ โอ้โหนี่ อันนี้ท่าเหมือนกับอะไรนะวงอะไรนะที่

กระทืบไปหลังเวทีอะใต้เวที
ตายตายตายตายเบรกกันสักครู่ช่วงหน้า

คุณปูปายาเขาก็ส่งทนายมาพูดเพราะว่าเขายังไม่กลับมา
นี่มาจับผิด มะตูม ก็ออกมาพูดแล้วเหมือนกัน
ก็ต่างคนก็ต่างพูดกันไปพูดมามะตูมบอกอย่ามาพูดเลย

เขารู้ว่าเขาสถานะเป็นยังไงจุดเริ่มต้นเขาอยู่ไหน

มาดำได้นั่งดูตอนเขาไลฟ์กันนะ คนดูหลายหมื่นเหมือนกันนะ ค่ะ
ดูสดเลยเนี่ยเป็นหมื่นเลย
คือเอาล่ะมะตูมก็ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับปัญหาทางธุรกิจมะตูม
ปัญหาปัญหาปัญหา ปัญหามาจากทางธุรกิจเนี่ย

พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่าไม่มีการโกงอยู่แล้ว
รอให้สารหลังจากนี้ไม่ต้องมาถามว่าใครถูกใครผิด
ทั้งคู่ก็บอกว่าขอให้สารตัดสินแล้วกัน
เราไปฟังจากทนายความของปูปายาก่อน

ทนายความของปูปายาเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวถึงประเด็นดังกล่าวเช่นกัน
บอกว่าหลังจากที่ได้อ่านสัญญาที่ปูส่งมาให้
ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกไม่โอเค

สัญญาทั้งหมดปูเป็นคนล่างมาด้วยอันนี้เนาะ
เพราะว่าเข้าข่ายหุ้นส่วนสามัญไม่มีทะเบียน

จึงเปลี่ยนสัญญาใหม่เป็นลักษณะของผู้ถือหุ้น

แต่สุดท้ายแผนนี้ล้มไปจึงได้เปลี่ยนสัญญาอีกรอบ
เป็นการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์
เพราะปูเป็นบุคคลสาธารณะนะฮะ
รูปภาพสามารถนำไปใช้ได้

อันนี้คือภาษามันจะกฎหมายไปหน่อยเนาะ

ทนายก็บอกว่ามีการให้เงินค่าใช้สิทธิ์จริง
แต่ปูไม่ได้ถือหุ้นของบริษัท
มีอยู่ช่วงหนึ่งมีการขายได้แล้ว
เมื่อแจงบัญชีกลับไม่ใช่นะฮะ

ได้ตรวจสอบว่าสินค้าว่าตรงกันหรือเปล่า
เอาง่ายคือแบบว่าเหมือนเงินมาไม่ตรง
เหมือนประกาศไปแล้วว่าขายได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้
แต่เวลาเวลาเงินเข้าบ้านกูทำไมมันไม่เห็นจะได้ตามที่ประกาศ
อันนี้คือสรุปโดยรวมนะครับ
ส่วนคำถามว่าทำไมถึงเลิกทำ
หลังจากรายงานเงินไม่ตรงทำให้ไม่ไว้วางใจกัน
พบว่าสิ่งที่ตกลงกันมีความคลาดเคลื่อน
โดยในสัญญาที่ควรเป็นชื่อปูแต่กลับจดในนามบริษัทของผู้ประกอบการ
จนถึงตอนนี้ยังไม่แก้ไขชื่อเป็นปู
เราจึงไม่อยากให้กระทบถึงตัวแทน
จึงมีการคุยและอยากให้โอนมาเป็นชื่อของปูซะ
เพื่อขอให้บริษัทแสดงบัญชีแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ
จากวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็เกือบปีแล้วเนาะ
เมื่อเราไม่ได้รับคำตอบที่แรกถามไปตอนแรก
จึงไม่ได้โพสต์ทางทนายได้ติดต่อกับทนายของบริษัท
เพราะอยากให้ทั้งสองฝ่ายมาดีกัน
แต่ก็ไม่บรรลุข้อเอาง่ายคือจะเคลียร์กันแต่ก็เคลียร์กันไม่บรรลุข้อตกลง
ปูจะไม่ไหวแต่ก็จะฟ้องขอจดทะเบียนก็ไม่ได้
และขอยกเลิกสัญญาในส่วนของทรัพย์สินทางปัญญาที่เสียไปเราก็ไม่มีทางอื่น
แม้จะส่งหนังสือขอยกเลิกสัญญาไปแล้วเอาง่ายอันนี้คือทนายเขาพูดอย่างนี้
จะเล่าให้ฟังเหมือนต้นหอมก็ออกมาพูดเหมือนประมาณว่า ปูปูปายาเนี่ยคือเจ้าของ
วันแรกที่ต้นหอมออกมาเนี่ยปูปายาเนี่ยคือเจ้าของ ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์
อันนั้นคือต้นหอมพูดทุกคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมปูปายาเป็นต้นหอมบอก
ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทแบ่งกันแต่ปรากฏว่า ทุกคนหมายถึงว่าต้นหอม
ปูเนี่ยรับเงินไปทำไมไม่ทำงาน แต่ขณะเดียวกันเมื่อวานที่ทนาย
เขาออกมาโดยโดยโดยรวมเขาบอกว่าเหมือนแบบหนึ่งทุกอย่าง
บัญชีไม่ชัดเจนประกาศไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็เคยมี
พยายามเคลียร์ไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ เขาบอกว่าทั้งนี้ขอยืนยันว่า
จัดการนะฮะปูพร้อมเจรจาส่วนตัวคิดว่าคงเจรจากันได้จากนี้อาจฟ้องในเรื่องของ

เป็นอันดับสามนะครับเพราะนิสัยเจ้าชู้กุ้มกิ่มกลุ้มกลิ่มหน่อยนะครับ
แล้วก็ไม่ค่อยแย่แสต่อคนในครอบครัว
ก็คือคะแนนนิยมนั้นตกฮวบนะครับ

อันดับสี่มาบเมาส์ คุณเหมียวประวัน

เมารู้โลกรู้เหมือนมดดำนะครับ

มดรู้โลกรู้กับเมารู้โลกรู้นี่
คนล้มแล้วไม่ข้ามแต่กระทืบซ้ำทันที

เออซึ่งตัวละครตัวนี้แฟนบอกว่า
เอามาจากชีวิตของมดดำกระชาพา

มีคนอย่างนั้นเหรอน่ากลัวเนาะเรา
โอ้ตาขาม้าไม่น่ากลัวเลย
เขาบอกเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าตบนะครับ
มดรู้โรครู้คนล้มไปแล้ว
ไม่ข้ามแต่กระทืบซ้ำทันที
อีบ้า อันดับห้า

เจ๊อาเจ๊อาร้านทอง

เป็นคนรู้จักกับพี่ไลไงสนิทกับ

ตัวละครที่ไม่น่าเสวนาและคบหาเท่าไหร่นะครับ

หนำซ้ำเนี่ยนะฮะยังเข้าขากันกับพี่ไลนะครับ
แล้วก็คนที่หกครับบังออนน้องเมนิสาชนเล่นนะครับ
ปิดท้ายกันที่สาวน้อยหน้าบ้านนายอย่างบังออนนะครับ
การตายของยายกุ่น แม่ของไอ้ก้านเนี่ยนะครับ

อันนี้ก็แบบว่าเขาที่มาหลงรักไอ้แต่ผู้ชายคนนี้
คุณม้าครับคุณต้องปิดเสียงโทรศัพท์หน่อยนะฮะ

เออเวลาเข้ารายการคุณต้องปิดเสียงโทรศัพท์

ใครว่าเหยียบซ้ำท่านผู้ชมตัดสินเอง

เพราะฉะนั้นคุณตัดสินเอาเองแล้วกันว่า
ฉันเองฉันยังไม่แบบว่าล้มทับ
ก็ใช่ไงก็อย่าพลาดไงหนุ่ม นะ เชิญครับ

เขาซื้อบ้านให้ใหม่เลยดิก่อนที่จะท้องคนที่สองนี่
ท้องอีกแล้วเหรอ ท้องอีกแล้วเหรอ โอ้จะยัง ยังหมายถึงว่าเขาสัญญาไว้ว่า
ก่อนที่จะท้องคนที่สองเนี่ยเขาจะมีบ้านหลังใหม่ให้เลยทันที
ลงทุนเลยค่ะนี่ราคาเริ่มต้นยี่สิบล้านเลยค่ะคุณขา
อันนี้เนี่ยเขาสัญญาไว้ว่าตั้งแต่เมื่อเมื่อประมาณน่าจะสักแบบว่าปีที่แล้วนะ
เขาก็ไปดูบ้านกันแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหบ้านหลังนี้มันใช่เลย
ดังนั้นเนี่ยพอถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยก็เลยซื้อเลยทันที
นี่ลงเสาเสาไว้เรียบร้อยเลยนะลงเสาเอกกันเลยทันที
แหม คุณเมียเขานะ นั่นหลวงพี่ หลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ใช่ไหม
คุณเมียเขานะเขาปราบปลื้มสิเรามีผัวอย่างนี้เราก็ปลื้มเนอะ
Good day แล้วก็เป็นวันเริ่มต้นที่ดีของครอบครัวเรา
ขอบคุณคนดีมากเลยนะคะที่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ทุกอย่าง

สิริสาโรแห่งวัดท่าไม้ที่เมตตาครอบครัวเรานะคะ

อ่าเออนี่ไงก็มีเขาก็มีคนหลงรักเธอ

เขาก็อันนั้นน่ะปล่อยเขาไปเถอะเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
เราอย่าไปล้มทับอะไรเขาโอเค

อะไรนะ ตัวเลขคืออะไรสรุปในอ่างน้ำมนต์

แต่ที่ทีเด็ดมากเนี่ยนะ
นี่เขามีขันน้ำมนต์
ที่หลง เลขอะไรอะ

หยดน้ำตาเทียนลงไป

คุณขา ตาดีได้ตาร้ายเสีย แค่นั้นแหละ คุณเลขเป็นเลขอะไรกัน
ผมเห็นแล้ว คุณเห็นว่าไง เห็นแล้วก็ ผมเห็นแล้วแต่ผมจะไม่บอก
ไปซื้อนะ จะไม่ถูกอีก ผมจะไม่บอกใครเพราะผมจะ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เหรอ ก็ไม่เห็นแบบถูกสักกระตาง โถ่ เอาพักก่อนช่วงหน้า
เอาละครับมาดูเรื่องราวของคอนเสิร์ตกันหน่อยนะฮะ
คอนเสิร์ต แปด ศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยคุณผู้ชมครับ วันจันทร์ที่
สาม พฤษภาคมนี้นะครับมีคอนเสิร์ตดีๆ ให้เราได้ดื่มด่ำ
กับบทเพลงอันไพร้อนะครับจากแปดศิลปินแถวหน้าของเมืองไทย
กับ แปด สไตล์ของบทเพลงนะฮะจากคุณปุ๊อัญชรี คุณก้องสหรัฐครับอืม
คุณกบทรงสิทธิ์คุณปอสโมเดิร์นด็อกนะฮะ
คุณธอมอิสราคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
คุณเอ๊ะจีรากรแล้วก็คุณไอซ์สลันยูนะครับ
ที่จะมาขับกล่อมเพลงฮิตโดนใจและการฟิเจอร์ลิ่งสุดมันนะฮะ
โดยมีโปรดิวเซอร์ชั้นครูอย่างคุณหนึ่งจักรวาลนับเอ่อ
ในคอนเสิร์ตการกุศลนะครับนี่นะฮะชื่อว่าอะไรครับ
ที่หลังทางทีมต้องเขียนภาษาไทยแนบมาด้วยเดี๋ยวเพื่ออ่านก็ผิดนะฮะ
สำคัญนะบอกไปหลายครั้งแล้ว เออเนี่ยนะฮะ
รายได้สนับสนุนนะครับเป็นโครงการบ้านพิงพักอ๋อ
คอนเสิร์ตชื่อพิงพักคุณผู้ชมขอโทษนะฮะ
เป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายแก่ผู้ยากไร้นะครับ
บัตรมีราคานะครับตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาทครับ
แต่เดี๋ยวสิก็กำลังจะอธิบายให้ฟัง
ก็คือที่พักพิงอย่างนี้ มันก็เล่นคำไปมา
การเล่นคำ ใช่ไหม ก็มันคล้ายกันนะ แร

หวายดีกว่าไปดูสิอึมอำมหาตระหึ่มมากเลย

แหมตายแม่เขาเปรี้ยวปริสนะคะ
เขาก็คือเอาจริงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแหวนปวริสา

นี่มันจะอีกหน่อยมันจะไปถึงไหนวะนั่นน่ะ
มันใหญ่เกินโต๊ะน้องเขาผอมแต่ไม่มีหน้าอกเนอะ
ก็มีบุญนะเหมือนเพ็ญพรภัยทูลสมัยก่อน
ตัวนิดนึงพร้อมแต่โอ้โหหน้าอกใหญ่มาก

ไหมล่ะคะคุณคะล่าสุดเนี่ยสวมบิกินี่สีเขียวอย่างนี้นะคะ
เป็นบิกินี่ที่สวยงามมากเลยทีเดียว
ก็บอกได้ว่าแบบว่าเด่นชัดมาก
คุณดูเอาก็แล้วกันนะคะว่างามขนาดไหน
อันนี้ต้องร้องเพลงนี้เลยค่ะบักแต้งโม่
ไหนบักแตงโมโอ้นี่ของจริงเนอะของจริง
ใช่มันไม่เป็นบล็อกอะ โอเค
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่นะฮะ
วันนี้เราไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป